นี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งคุณแม่นั่นก็คือ

พี่ไก่เนี่ยเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนะ
มีลูกชายอย่างน้องกริจตอนนี้
อายุสิบแปดปีแล้วหล่อด้วยคุณผู้ชมค่ะ
พี่ไก่ยังถือว่าเป็นนักแสดงมากฝีมือ
อีกหนึ่งคนที่ฟาดทุกบทบาทแม่ในจอมาแล้ว

ใช่แล้วเป็นแม่ทุกสถาบันนะวี
ซึ่งล่าสุดค่ะพี่ไก่สุปรานีเนี่ย

สิรานีที่รักตอนปมโลหิต
ซีรีส์เรื่องใหม่ที่เตรียมลงหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
เรื่องนี้เนี่ยพี่ไก่มารับบทเป็นคุณแม่
แต่เป็นคุณแม่ที่ชีวิตสุดแสนจะดราม่าเหลือเกิน
มรสุมชีวิตทั้งเรื่องสามีทั้งเรื่องลูก

ชีวิตการเป็นนักแสดงของพี่เนี่ยลงตัวมากกับการรับบทแม่
ซึ่งบทบาทนี้ทำให้ตลอดสิบห้าปีในวงการบันเทิง
ตั้งแต่ผันตัวเองมารับบทแม่
บอกเลยนะคะมีละครติดต่อมาอย่างต่อเนื่อง
เรียกว่าปังกว่าตอนรับบทนักแสดงนำสมัยสาวอีกคุณผู้ชม

วัยนี้ปูนดีก็แม่แล้วล่ะค่ะ
กับบทบาทแม่ตรงนี้ที่กลับมารับเนี่ย
ถ้านับเวลาแล้วเนี่ยสิบห้าปีแล้วนะ
กับบทแม่ที่รับกับบทแม่ที่รับอะไรอย่างเงี้ยแน่น
แน่นเลยเนี่ยก็น่าจะแบบ สี่ห้า ปีที่แล้ว
ก่อนช่วงโควิดก็จะแบบละครแน่นช่วงนั้นแน่นมาก

ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบสบาย
ไม่ได้แบบถึงขั้นแน่นมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นทั้งแม่ในชีวิตจริงแล้วก็เป็นทั้งแม่ในจอคุณผู้ชม

ใช่เขาดูเป็นคนใจดีดูเป็นคนละมุนเนอะ
รับบทแม่หมดนะคะไม่สนลูกใครค่ะ

แม่อะไรดี แม่ทูนหัวให้กับหลาน